สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้พบศพผู้หญิงในรถยนต์ที่จอดตรงข้ามโรงพยาบาลภาชี
อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากการตรวจสอบ
พบประตูรถฝั่งคนขับไม่ได้ล็อกในรถพบศพศรีสุภางสุวรรณสิน
พยาบาลโรงพยาบาลภาชีสภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่เบาะหลัง
ขาพาดช่องกลางระหว่างเกียร์ที่ลำคอมีบาดแผลชะกันเหมือนถูกของมีคมปาด
ตรวจสอบภายในรถพบสิ่งของกระจัดกระจายเหมือนมีการต่อสู้
และทรัพย์สินของผู้ตายหายไปรวมถึงกล้องหน้ารถถูกคนร้ายถอดออก
ตำรวจได้เบาะแสคนร้ายจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
พบชายต้องสงสัยอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีรูปร่างท้วมสวมเสื้อสีขาว
สะพายกระเป๋าสีดำเป็นคนขับรถมาจอดประมาณตีหนึ่งเศษ
จากนั้นดับเครื่องยนต์ปิดไฟหน้าสังเกตที่มือ
ถือผ้าหนึ่งผืนลักษณะกำลังใช้เช็ดมือ
แล้วมาดึงประตูฝั่งซ้ายก่อนเดินหลบหนีไป
โดยไม่เห็นผู้ตายลงจากรถซึ่งสามีผู้ตายยืนยัน
ไม่เคยเห็นคนในภาพมาก่อน
สันนิษฐานผู้ตายอาจถูกลวงมาฆ่าหลังออกเวร ตีสี่ครึ่งไม่มีแฟนผมอยู่ข้างๆผมก็ไปดูรถก็ไม่มี ก็เลยโทรโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่า ขับไปไปแล้ว ก็เลยออกตามหานึกว่าตกข้างทางหรือตกคลองก็ไม่มี ก็เลยทาง มาโรงพัก
ชุดสืบสวนแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
ทั้งบริเวณโรงพยาบาลและหน้าบ้านเช่าจุดพบศพ
พบว่าเวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบนาที
ผู้ตายขึ้นรถออกไปกับคนร้าย
แล้วไปจอดบริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง
ไม่ห่างจากโรงพยาบาลมากนัก

นาทีก่อนเร่งเครื่องยนต์ออกไป
ต่อมาได้วนกลับมาจอดที่เดิมอีกสิบนาที
แล้วไปจอดตรงข้ามโรงพยาบาลภาชี
ช่วงตีหนึ่งสิบนาทีก่อนลงจากรถหลบหนีไป
เมื่อตำรวจสอบถามรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย

จนทราบว่าผู้ก่อเหตุคืออันฟักซิริ

จึงติดตามไปจนถึงวัดลาดชิดอำเภอผักไห่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

อันสารภาพรู้จักกับผู้ตายมานาน
เนื่องจากเคยเป็นพนักงานเวรเปรย์
ที่โรงพยาบาลภาชีแต่ลาออกมาหนึ่งปี
วันเกิดเหตุได้มาพบผู้ตายที่หน้าโรงพยาบาลภาชี

จากนั้นได้พูดคุยขอยืมเงินผู้ตายหนึ่งหมื่นบาท

แต่กลับถูกผู้ตายปฏิเสธ

ทุบตีและใช้มีดคัตเตอร์ที่พกในกระเป๋ากางเกง

ขณะนั้นผู้ตายยังไม่หมดลมหายใจ

และเอาหน้าผู้ตายกดลงกับเบาะหลัง

แล้วปีนข้ามมาที่เบาะคนขับ
ขับรถมาจอดฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลภาชีแล้วหลบหนี
ก่อนย้อนกลับมาเก็บมีดคัตเตอร์และกล้องหน้ารถ

และแหวนทองคำของผู้ตายหลบหนีไป เขาไปคุยกันดักรอพอดีผู้เสียชีวิตนี่ออกเวร แล้วคุยกันแล้วก็ ก็ตามกันไปนะครับขณะเดียวกันก็มีการพูดด่า ทะเลาะกันแล้วก็เกิดอารมณ์จึงใช้อาวุธมีดเนี่ย ทำร้ายร่างกายพร้อมกับบีบคอจน

ได้นำสร้อยคอทองคำสองเส้นของผู้ตาย

พร้อมนัดแฟนสาวให้เตรียมหลบหนี

เขามีพระคุณกับคุณแต่คุณทำเขาทำไม ทำไปเพื่ออะไรกับกับเงินแค่นั้นในเมื่อคุณได้เข้าของเขาไปแล้วทำไมคุณไม่ปล่อยมีความรู้สึกว่าเราสูญเสียคนที่จะสร้างประโยชน์ให้ สังคมในในบ้านเราอีก
คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและชิงทรัพย์
ถูกนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย